เรื่องของขับรถขับราที่บอกว่าต้องระวังเพราะว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะที่สระบุรีค่ะ
เป็นรถทัวร์โดยสารมาจากร้อยเอ็ดจะเข้ากรุงเทพค่ะ
แต่คนขับหลับในรถเลยเสียหลักแบบนี้ไปชนต่อหม้อสะพานมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้หกศพค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นต่อหม้อสะพานต่างระดับ
ถนนมิตรภาพขาเข้าสระบุรีเมื่อวานนี้เองค่ะ
โอ้โหสภาพรถ ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบรถคันนี้เป็นรถโดยสารสองชั้น
รถทัวร์สายกรุงเทพสุวรรณภูมิ โอ้โหพังหมดเลยอะ ดูข้างหน้าสิ
เละกระพังยับเยิน คนกระเด็นออกมากองอยู่นี่ฮะ ทั้งคนทั้งสิ่งของค่ะ
กระจายเกลื่อนเต็มถนนเลยผู้บาดเจ็บบางส่วนติดอยู่ในรถ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางนำตัวออกมาให้ความช่วยเหลือ
เบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุสามศพนะคะ
เป็นผู้ชายสองศพผู้หญิงสามศพนอกจากนี้ผู้บาดเจ็บอีกกว่ายี่สิบรายค่ะ
กู้ภัยรีบลำเลียงส่งโรงพยาบาลสระบุรีและโรงพยาบาลใกล้เคียง
แต่ต่อมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งศพ
ทำให้ยอดรวมจากอุบัติเหตุครั้งนี้เสียชีวิตไปหกศพค่ะ
สอบสวนทราบว่ารถคันนี้วิ่งมาจากร้อยเอ็ดจะเข้ากรุงเทพ
นายนารินหงษาอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับมีผู้โดยสารอีกสามสิบสองคนค่ะ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับหลับใน
รถเลยเสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์กลางถนนค่ะเนี่ย
ชนต่อหม้อสะพานที่มันอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ โอ้โหตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสอบสวน ครับ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
ส่วนใหญ่คนเจ็บและเสียชีวิตก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตัวรถคนที่นั่งท้ายด้านหลังก็ปลอดภัยนะ
คือคงจะชนแรงเพราะว่ากระเด็นออกมานอกรถเลยนะคะเดี๋ยวคงติดตามอุบัติเหตุนี้ต่อไปว่าจะมีการช่วยเหลือกันอย่างไรนะคะ
แล้วเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่คุณผู้ชมคะ